เรื่องดีของเด็กน้อยที่ขยันเหลือเกิน
แล้วตอนนี้ดูแล้วคลิปของน้องเขาเป็นไวรัลไปแล้ว

แล้วปรากฏว่าพี่ก้องห้วยไร่

แล้วปรากฏโอ้ยคลิปเนี่ยแบบมีคนแชร์กันเยอะเข้าไปดูนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูกันหน่อยดีกว่าค่ะ ทำอันนี้ กูเป็นนักร้องกูแม่งโคตรดังเลยตะกี้นะตอนนี้
กูเศร้าดังแล้ว กูเป็น เออเตกี้กูโคตรดังเลย ดาราตัว
แมนแมนกูเป็นดาราน้องพอดีกูได้เงินน้ำซุปกับ

มึงอะ เออเฮ้ยจะมาแต่ไหน กูมาแต่กูเป็น กูเป็นลุงอันนั้น เป็น แม่ หนังหักแพงมาเนาะ เออกระทั่งแบบ

อ๋อคลิปนี้คลิปนี้

ที่พี่ก้องห้วยไร่โพสต์เอาไว้ในเฟสของตัวเองนะคะ
หลังเล่นคอนเสิร์ตเสร็จจะเดินทางกลับบ้าน
รถจอดติดไฟแดงอยู่ตรงบริเวณบ้านเกิ้ง

น้องผู้ชายคนนี้กำลังเดินขายพวงมาลัยแหม่ตัวน้อยผ่านรถไป

อยู่ชั้นปสี่โรงเรียนชุมชนบ้าน
ยิ่งยงอุทิศค่ะตอนที่ผู้สื่อข่าวไปเนี่ยจริงจริงอะ
น้องเขาก็กำลังเดินขายพวงมาลัยอยู่ด้วยนะคะ
แล้วทีนี้ทีมข่าวเราบอกว่าอุ้ยไปสังเกตเห็นน้องอะ
ขายพวงมาลัยแบบธรรมัดทแมงขยันมากยิ้มแย้มตลอดเวลา
คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาตรงนั้นและพอจังหวะติดไฟแดงหลายคนเรียกน้องเติ้ลมาเลย
แล้วบางคนบอกเฮ้ยจำได้จำได้จากในคลิปนี่แหละนะคะ
แล้วก็ชื่นชมในความขยันของน้องทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เลยได้พูดคุย
สอบถามกับน้องเขาค่ะถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง
วันนั้นเนี่ยที่พี่ก้องห้วยไร่เอาพวงมาลัยมาให้น้องบอกว่ารู้สึกดีใจ
แล้วก็อยากจะขอบคุณมากเลยน้องเติ้ลบอกว่าตอนที่พี่ก้องโผล่หน้าออกมาพร้อมพวงมาลัย
คิดในใจรู้ว่าเป็นดาราแต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
แต่เห็นที่พวงมาลัยหูมีเงินสดหลายร้อยบาท
บอกว่าซึ้งใจมากไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณ
เดี๋ยวลองฟังเสียงน้องเติ้ลดูหน่อยค่ะ
รูปแล้วก็มีชื่อพี่ก้องด้วยครับ ตอนนั้นรู้สึกยังไงตอนที่พี่ก้องโผล่ออกมา
พอรู้ว่าเป็นพี่ก้องห้วยไล่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจครับผมอยากฝาก
ขอบคุณครับผม
ยังไงคะ น่ารักนะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับคุณครูค่ะ

ปรากฏว่าครูเล่าให้ฟังแบบนี้นะว่า
คือได้รับการประสานมาจากคุณก้องห้วยไร่ค่ะ

เพื่อที่อยากจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้องนะคะ
แล้วก็อยากจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ค่ะ
คุณครูบอกว่าอยากขอบคุณคุณก้องห้วยไร่ที่เอ็นดูน้องเติ้ลนะคะ
ครูเล่าว่าน้องเป็นเด็กขยันมีความเป็นผู้นำค่ะ
แม่น้องโอ้เพิ่งเสียไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา

พี่สาวแล้วก็น้องสาวก็มีเรียนอยู่ชั้นป๒
น้องเติ้ลเนี่ยมักจะออกไปขายพวงมาลัยตามสี่แยกแบบนี้

เพื่อที่จะหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

ลองฟังเสียงครูน้องเติ้ลหน่อยค่ะ
แม่เขาเสียก็เหมือนแบบไม่มีคนหาเลี้ยงดูอะค่ะ
เขาก็เลยมาช่วยพี่สาวขายพวงมาลัย

เพราะว่ายายของน้องเติ้ลนี่ก็จะมีแบบมีโรคประจำตัว
ไม่สามารถที่จะทำงานหนักเลี้ยงหลานทั้ง สามสี่ คนได้อะค่ะ
เขาก็จะแบบมีจิตใจที่เข้มแข็งกว่าเด็กคนอื่นหน่อย
ตรงที่เขาแบบไม่ค่อยย่อท้อกับการทำงาน
ไม่ว่าจะเป็นแบบงานที่ครูรับมอบให้ให้ไปทำ
หรือว่างานที่จะช่วยเหลืองานที่ใช้กำลัง

แต่เมื่อเป็นทีมข่าวไทยรัฐ
เราจะไม่จบแค่นี้ค่ะ เราต้องไปถึงบ้านของน้องนะ ค่ะอ่า
ทีมข่าวเราเลยไปที่บ้านค่ะปรากฏว่าไปเจอกับคุณยาย
เจอพี่สาวเจอน้องสาวนะคะของน้องเติ้ลนั่นแหละ
แล้วยายเนี่ยก็เล่าแบบนี้นะว่าคือจริงก่อนหน้านี้ก็คือ
อาศัยอยู่ที่นี่กับลูกชายลูกสาวแต่ว่าลูกทั้งสองคนเนี่ยก็คือเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยอยู่กับหลานรวมกันแล้วก็สี่คน
คนโตเป็นผู้หญิงอายุสิบแปดค่ะคนที่สองเป็นผู้ชายอายุสิบห้า

คนที่สามน้องเติ้ลนี่แหละเป็นคนที่สามอายุสิบปี
ส่วนอีกคนหนึ่งคนที่สี่คนเล็กสุดค่ะชื่อน้องพลอยอายุเจ็ดขวบนะคะ
อย่างที่บอกว่ายายไปทำงานแม่บ้าน
พอไม่มีลูกสองคนใช่ไหมมันก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงหลาน
ก็ได้เงินเดือนเดือนละแค่สามพันบาทเอง
แต่สุขภาพก็ไม่แข็งแรงด้วยขาก็อ่อนแรงค่ะ
เดินนานก็จะล้มพับเอาได้
ก็ทำให้ไปทำงานไม่ได้เลยต้องหันมาขายพวงมาลัย

ทีนี้ถามถึงวันที่น้องเติ้ลเจอพี่ก้องห้วยไร่
ยายบอกว่าเงินพวงมาลัยอันนั้นเก็บเอาไว้ยังไม่ได้ใช้เลย
เอาไว้ใช้ยามจำเป็นนั่นแหละ

เด็กดีอย่างนี้ก็ควรส่งเสริมเนาะ อืม ใช่ ค่ะ